กลับมาติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อ
วันนี้สารดีกาพิพากษาจำคุกหนึ่งปี

สำหรับนายสนทิลิ้มทองกุล
อดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
สำหรับคดีที่จัดรายการเมืองไทย
รายสัปดาห์กล่าวหาหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล
เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มอำนาจเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ

วันนี้ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ในคดีที่หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นโจทยื่นฟ้องนายสนทิลิ้มทองกุลจำเลยที่สองกับพวกรวมสี่คน
เป็นจำเลยในความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ
จากกรณีวันที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
นายสนทิได้กล่าวหาว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธร
และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันในธรรมนองที่ว่า
โจทย์ล้างมณฑินให้กลุ่มอำนาจเก่า
ปล่อยให้มีการออกสลากบนดินสองตัว
ขัดต่อกฎหมายและปกป้องผู้กระทำผิด
สารชั้นต้นมีคำพิพากษาให้จำคุกนายสนธิเป็นเวลาสองปีค่ะโดยไม่รอลงอาญา
เหลือโทษจำคุกนายสนธิหนึ่งปีปรับ สามหมื่น บาทและให้รอลงอาญาสองปี
สารดีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการจัดรายการจำเลยที่สอง
เป็นรายการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะสื่อมวลชนที่วิจารณ์โจทย์
ซึ่งทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ
แม้มีข้อความหมินประมาทใส่ความโจทย์อยู่บ้าง
แต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทย์มาก่อน
โดยสารอุทธรพิพากษาสั่งจำคุกจำเลยเป็นเวลาหนึ่งปีปรับ สามหมื่น บาท
โทษจำคุกให้รอลงอายาสองปีนั้นเหมาะสมแล้ว
สารดีกาเห็นพ้องด้วย
พิพากษายืนและแก้คำพิพากษาที่ให้จำเลยร่วมกันพิมพ์คำพิพากษาย่อ
ในหนังสือพิมพ์สามฉบับเป็นสามวันติดต่อกันโดยจำเลยต้องออกค่าใช้จ่ายเองค่ะ